ต้องบอกว่าช่วงนี้คนร้ายเข้าวัดบ่อยนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ไปทำบุญนะครับไปขโมยเงินวัด ค่ะ
ล่าสุดนะฮะกล้องวงจรปิดของวัดแห่งหนึ่งจับภาพเอาไว้ได้ครับ
ที่ฉะเชิงเศร้าคนร้ายทำทีเข้าไปทำบุญ
แต่ว่าไปขโมยเงินจากยอดเจดีพระบรมศาลีบริกฐาตุนะครับ

ต้องเดินวนก่อนใช่ไหม ใช่ครับก็จะเดินวน
สามรอบ นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในวัดเขาดินหมู่เจ็ดตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายคนดังกล่าวนะครับ
ทำทีเป็นไปนั่งไหว้พระเหมือนนักท่องเที่ยวบุคคลทั่วไป
แล้วก็ไปขโมยเงินจากพระบรมศาลีบริกฐาตุบนยอดภูเขาทองไปครับ
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยพระลูกวัดกำลังตรวจสอบกล้องอยู่พอดีนะครับ
จึงรีบแจ้งพระรูปอื่นไปช่วยกันสุดท้ายจับกลุ่มเอาไว้ได้ครับ
ตั้งแต่เดือนธันวามาเลยครับสาม เดือนละครั้ง คนเดียวสองครั้งครับ คนนี้นะ
คนเดียวสองครั้งแล้วมาเอาเงินไปเยอะไหมครับ
ก็หลายร้อยอยู่ครับ ครับ หลายร้อย ทำเหมือนมาทำบุญอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับมาทำบุญปกติแล้วก็มาดึงตังค์ที่ติดเป็นผ้าป่าไว้
แต่คราวนี้เรานั่งอยู่หน้ากล้องพอดีด้วย ใช่ครับ
แล้วก็บอกให้พระลูกวัดเลย ใช่ให้ให้หลวงตาเขาล็อกตัวไว้ก่อน
รู้ตัวเขาแล้ว รู้ตัวแล้วก็เขามาเที่ยวที่สองเที่ยวที่สาม อ๋อรู้ตัวแล้ว
มันก็รู้ตัว เห็นหน้าก็จำได้แล้ว อ๋อ เห็นหน้าก็จำได้ว่า
เราเปิดกล้องดูอะ เวลานี้เวลานี้ ออกมาเวลาเดิมๆเลย อ่า
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเองหลังจากถูกจับก็รับสารภาพเลยครับ
บอกว่าทำมาแล้วสองครั้งนะครับเพราะว่าต้องการเงินไปซื้อยาบ้าเสพนั่นเองครับ
เอาไปทำอะไร เอาเงินไปทำอะไร ฮะ โนมเอาเงินไปทำอะไร ไม่ได้สึกด้วย
ไม่ได้สึกด้วยฮะ บอกไม่ได้ เอาไป ซื้อยาพี่ โหแล้วรู้ไหมมันบาป รู้พี่
อ้าวแล้วมาขโมยทำไมอะ ถามว่ารู้ไหมว่าบาปบอกว่ารู้สิแต่ก็ทำนะฮะ
ทางด้านของพระครูบรรพฤษภาวนานุสิตเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาดิน
บอกว่าสงสารแล้วก็เมตตาคนร้ายจึงไม่ติดใจ เอาความนะครับ นี่
แต่ว่าขอให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวซะตำรวจก็นำตัวไป
ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายแต่ก็ไม่พบ สุดท้ายก็ทำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวไปครับใช่ไหม